ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของยาบ้าหน่อยกันแล้วกัน คือหลายข่าวหลายเหตุการณ์ท่านผู้ชมบอกโอ้โหทำไมยาบ้ามันเกลื่อนเมือง แล้วหลายข่าวเนี่ยบอกเลยว่ายาบ้าเนี่ยมันถูกมากในยุคสมัยนี้ มันเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องของยาบ้าในเมืองไทยแล้วนำไปสู่คดีมากมายติดตามจากคุณคิงพีรวัตรในช่วง ค่ะ อืม ค่ะ
โชว์ Special ครับ จริงๆเม็ดหนึ่งไม่ได้อยู่ประมาณหกเจ็ดบาทนะครับอันนี้คือคนกลางนะครับไม่ได้หัวถ้าหัวถูกกว่าพวกผมอีก
แต่นี่ก็ยังไม่มากเพียงพอกับข่าวคราวที่เคยเกิดขึ้นเกี่ยวกับยาเสพติดนะฮะ
ฟังชื่อแบบนี้แล้วอย่าเพิ่งคิดว่าอุ้ยมันเป็นเรื่องยากเข้าใจยากแน่ๆ
คุณผู้ชมครับ ยาบ้ายานรกจริงๆ ถ้ามองว่ามันคือสินค้าแบบหนึ่งก็มองได้ครับ
เพราะว่ามีทั้งคนต้องการซื้อและคนต้องการขายคำถามสำคัญมีแค่สองข้อคือ
หนึ่งทำไมราคามันถูกเหลือเกินกับสองเอ๊ะทำไมทุกวันนี้มันมีเยอะมาก
จะทำยังไงเพื่อปิดประตูยานรกนี้ ผมมีโอกาสได้พูดคุยครับกับคนที่เคยเสพยาเสพติด
เคยเสพยาบ้าแล้วก็เคยเดินส่งยาด้วยสองคนนี้ครับคุณผู้ชมเล่าให้ผมฟัง
เขายอมรับว่าทุกวันนี้ยาบ้าราคามันถูกลงมากจริงๆ และสิ่งหนึ่งที่เขาแปลกใจคือเหมือนว่าคนเสพจะน้อยลงด้วยนะครับ
เขาให้เหตุผลบอกว่าคนเสพบางคนบอกดูดไปแล้วเสียอารมณ์ฮะ นอกจากนี้ยังเจอคู่แข่งมาตีตลาดอย่างพืชกระท่อม กัญชา ซึ่งไม่ต้องเสี่ยงโดนจับเหมือนเสพยาบ้าด้วยครับ
ผมเสพมันก็ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ บาทนะครับ ตอนนั้นยังไม่แพงตอนที่ผมเริ่มใหม่ๆ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่เข้มงวดมากเลยยาเสพติดตัดตอน
ใช่ครับ ตอนนั้นก็จะประมาณ สามร้อย ขึ้นมา สามร้อย เลยจาก สี่สิบ ใช่ครับ ต่อเม็ด ตอนนี้ถ้าจริงๆเม็ดหนึ่งไม่น่าจะอยู่ประมาณสักหกเจ็ดบาทนะครับ ใช่ครับ อันนี้คือคนกลางนะครับ ไม่ได้หัว ถ้าหัวถูกกว่าพวกผมอีก
คิดว่าทำไมมันราคาถูกขนาดนี้ได้ฮะ
น่าจะปริมาณเยอะขึ้นมั้งพี่ ไม่ก็คนเสพน้อยลงคุณภาพยามันมันไม่เหมือนเมื่อก่อนครับแต่ก่อนดูดยา
แต่ว่าเลือกไปเสพกัญชากับกระท่อม มันจะมันจะดีกว่ายังไงฮะ ไม่โดนตำรวจจับนะครับ
จากคนที่เคยเสพยาและขายยาเสพติดนะครับ
วันนี้พวกเขาขอเริ่มต้นชีวิตใหม่
เพราะเพิ่งได้รู้คุณค่าของชีวิต
แล้วก็มองว่าควรจะต้องแก้ไขกฎหมายครับ
เพิ่มบทลงโทษเอาให้หนักขึ้น
รวมถึงต้องป้องกันต้นตอการนำเข้ามาของยาเสพติดครับ
แก้บทลงโทษแบบว่าให้มันหนักขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ
เพราะว่า ก็ยาถูกยาเยอะก็ถูก พอยาแพงคนขายกลับมาขายเหมือนเดิม คือตอนนี้เขาไม่อยากขายเพราะว่ามันถูก
จากต้นตอครับ ป้องกันการนำเข้าอะไรเงี้ยเหรอ ใช่ครับ
ชีวิตในวันนี้ของเราที่หันหลังให้กับยาเสพติด
ใช่ครับ ชีวิตมันดีขึ้นยังไง ก็

มีครอบครัว แล้วก็

ตั้งแต่มีลูกไม่ไม่คิดเลยกลัวไปหมด

กลัวโดนจับไม่ได้อยู่กับลูก

นั่นคือจุดเปลี่ยนของชีวิตทั้งสองคนครับคุณผู้ชม
ทีนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูข้อมูลชุดนี้ครับ
ข้อมูลจากสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ

ปรากฏว่าในภูมิภาคเอเชียตะวันออก

โดยตัวเลขมากถึง หนึ่งพัน ล้านเม็ด
คิดเป็นน้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตัน

ว่าประเทศไหนล่ะที่ถูกจับยาเสพติดมากที่สุด

นั่นก็คือพื้นที่นี้ครับคุณผู้ชม สปปลาวครับ
สปปลาวเนี่ยมีการจับยาเสพติดได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านเม็ด

ถัดไปครับอันดับที่สองครับใกล้ๆกับไทยเหมือนกัน
เมียนมาครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านเม็ดครับ
ส่วนอันดับที่ หนึ่ง คุณผู้ชมครับ ตรงกลางฮะ ประเทศไทยครับคุณผู้ชม

นี่คือ สาม อันดับแรกที่มีการจับยาเสพติดได้มากที่สุด
ในเอเชียตะวันออกและอาเซียนนะครับ
ถามว่าทำไมไทยถึงมีเยอะขนาดนี้
ดูทำเลที่ตั้งคุณผู้ชมครับอ้าวตามผมมาครับคุณผู้ชม
ดูครับแผนที่ประเทศไทยแล้วเราอยู่ใกล้กับอะไร
อยู่ใกล้กับแหล่งต้นตอที่มีการผลิตครับ
พื้นที่ตอนบนของเราครับยาเสพติดทะลักล้นเข้ามา
ช่องทางชายแดนธรรมชาติผ่านมาทางเหนือ
มาพักของที่ภาคกลางก่อนส่งลงใต้
ไปที่มาเลบ้างแล้วกระจายไปอีกหลายต่อหลายจุด
เช่นไปที่อินโดนีเซียบ้างล่ะ
ไปที่ฟิลิปปินส์ไปที่ญี่ปุ่น
ไปที่ออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์
เนี่ยครับคุณผู้ชมเหล่านี้ครับ
ดังนั้นวันนี้ครับคุณผู้ชมผมได้คุยเพิ่มเติม
กับดรนายแพทย์มูฮัมหมัดฟามีตาเละครับ

มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี
เป็นรองผู้จัดการศูนย์ศึกษา การเสพติดครับ
ทางด้านของคุณหมอเนี่ยนะครับแนะนำบอกว่าแบบนี้ครับว่า
อยากชวนคุณผู้ชมมองว่ายาเสพติดหรือยาบ้า
มันก็ไม่ต่างกับสินค้าอย่างหนึ่ง
ถ้ามองในมุมมิติเศรษฐศาสตร์นะครับ
ก็คือมีลูกค้าที่ต้องการซื้อ
แต่พอลูกค้าเจอการคุมเข้มจากภาครัฐ

ไม่อยากให้ยาบ้ามาทำลายทรัพยากรมนุษย์

พอคุมเข้มยิ่งซื้อยากขายยากราคาก็ยิ่งแพง
แต่ปรากฏว่าลูกค้ายังต้องการซื้ออยู่ครับ
ในขณะที่ฝั่งผู้ผลิตและคนขาย

แล้วพอยาบ้ามันมีมากๆเข้า
เกิดภาวะที่เรียกว่าติดดอยยาบ้าครับ

กลุ่มที่ติดอาวุธทั้งหลาย
แค่มีโรงงานมีกระบวนมีเครื่องมือทางเคมี
ต้นทุนตกเม็ดละประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ สตางค์
เราเนี่ยอยู่ใกล้กับแหล่งผลิตม
มาก เพราะฉะนั้น เอ่อลองคิดดูว่าเรามีเรามีด่านสกัดที่ชายแดนใช่ไหม

เพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติ
เราไม่มีทางที่จะสกัดกั้นการเข้ามาของยาเสพติดได้
ติดดอยยาบ้าเนี่ยนะครับก็คือซื้อสินค้ามากระจายไม่ได้เลย
นั่นนั่นก็หมายความว่าเรามีภาวะล้นของผู้ผู้ผู้กระจายสินค้าแล้วนะครับ
ส่วนราคาของยาบ้าที่ถูกลงครับ
รองผู้จัดการศูนย์ศึกษาการเสพติดเชื่อว่า
มาจากการอ่อนลงของนโยบายยาเสพติด
และการผ่อนคลายมาตรการยาเสพติดครับ
ช่วงที่เราทำสงครามยาเสพติดเนี่ยราคายาเสพติดมันแพงขึ้น
จำได้ไหมฮะว่าตอนนั้นเนี่ยมันขึ้นไปถึงเม็ดละ สองร้อย สามร้อย บาท

นะครับเพราะฉะนั้น หนึ่งในเรื่องที่มีอิทธิพลมีปัจจัยต่อราคา
แน่ๆก็คือตัวความเข้มข้นของกฎหมายณขณะนั้น
อย่างเช่น เดิมเนี่ยกระท่อมเนี่ยนะครับผิดกฎหมาย
ราคาก็เป็นราคาหนึ่งครับพอถูกกฎหมายปุ๊บดั้มลงมาเรื่อยๆนะ
พอมียาเสพติดหลายตัวมากขึ้นก็ก็แย่งลูกค้ากัน
เหมือนกับว่าเรามี เรามีผลิตภัณฑ์ในหมวดเดียวกันหลายแบรนด์มากขึ้นนะครับ
รองผู้จัดการศูนย์ศึกษาการเสพติดมองว่าหากยาเสพติดราคาถูกลง
จะทำให้คนที่ใช้ยาบ้าเยอะขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ
ส่วนข้อเรียกร้องเรื่องการใช้โทษประหารกับนักโทษคดียาเสพติดจะทำได้หรือเปล่า
คุณผู้ชมครับผมมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงยุติธรรมครับรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทิน

รวมถึงเสนอแนะแนวทางมาตรการเพิ่มเติม
เพื่อตัดวงจรอุบาท ปราบยาเสพติดครับ
ป้องกันปราบปราม จับกุมแบบเดิมเนี่ย ไม่สำเร็จหรอกครับ
ไม่สำเร็จ รัฐบาลก็เลยแก้กฎหมาย
เราเพิ่มเติมมาตรการของการทำลาย ล้างยาเสพติดเพิ่มมากขึ้น
จากเดิมมี ห้า มาตรการ เพิ่มเป็นมาตรการที่ หก
คือการอายัดยึดทรัพย์สิน เครือข่ายยาเสพติดปีนี้เนี่ย
ต้องการยึดอายัดให้ได้หนึ่งแสนล้านบาท
กฎหมายฉบับนี้ให้สามารถยึดมรดกได้
เป็นการทดแทนที่เขาทำลายประเทศชาติโดยการค้ายา
การประหารชีวิตพ่อค้าหรืออะไรต่างๆนั้นมัน
มันทำไม่ได้โดยหลักสากล
คนที่พูดเอามันๆอะคือคือ
ทำไม่ได้แล้วเราจะให้ใครไปทำแบบผิดกฎหมาย

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ถ้าหากว่ายาบ้ายานรกนี้
มันเหมือนกับสินค้าที่ยังมีลูกค้าต้องการซื้อ
แล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้าต้องการขาย
เราจะทำยังไงครับที่จะปิดประตูยานรก
ป้องกันชีวิตไม่ให้ดำดิ่งสู่หายนะ
ให้เร็วที่สุดต้องเร่งทำทันทีครับ
อย่าปล่อยให้ความชั่วร้ายปีศาจตัวนี้ลอยนวลอีกต่อไป